เรียกว่ามวยคู่เอกจริงสำหรับคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะ
วันนี้คุณชูวิทย์โอ้โหไปแต่เช้าเลยไปบุกสภานะฮะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อเจอกับคุณสันทนะ
เรียกเลยเรียกสันทนะมานี่มานี่
มาถอดกระโปรงเดี๋ยวนี้ให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ

คุณต้องเรียกมา มาหรือเปล่า ไหนใส่กระโปรงมาเปล่ามามามาขอดูหน่อย มามามามาถอดหน่อยมา มา
ดิมาดิ วันนั้นหนีไปทำไมอะ
มาดิ เอ้ยไม่แน่จริงนะ โอ้โถตีกินไปเรื่อย พอไปไหนก็จะตามไป
เฮ้ย ไอ้สัน เฮ้ย มานี่มานี่มานี่
คุณต้องเรียกมันมานี่ตรงนี้ก็ได้ผมไม่ไปทำอะไรมันหรอก
โอ้โหสุดท้ายมาปะทะกันที่สภากันอีกแล้วคุณ
คือคุณชูวิทย์ก็หอบหลักฐานบุกสภาเพราะอะไร
จะมายื่นให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและการทำหน้าที่ของคุณสันทนะนะ
เพราะว่าโดนไล่ออกจากราชการ
แล้วบอกแบบนี้ว่าคุณสันทนาโดนไล่ออกแบบนี้
มีสิทธิ์มาตรวจสอบใครล่ะนะครับ
เพื่อว่าตัวเองก็มีมณฑินอยู่

ดังนั้นขอให้ทางประธานกรมทช่วยตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ
ส่วนถามว่านี่คุณอีกฝ่ายมองยังไง
อีกฝ่ายก็ไม่ทันได้เข้ามาถอดกระโปรงให้ดู
เพราะว่าคุณสันทนาก็ไม่ได้ใส่กระโปรงมาจริง
ใส่กางเกงมาตามปกติแหละครับ
ก็เมื่อวานคุณสันทนาบอกแล้วคุณชูวิทย์ไปไหนเดี๋ยวจะตามไป

คุณชูวิทย์ขออภัยคุณสันทนะก่อนหน้านั้นก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบคุณชูวิทย์เหมือนกัน
โดยเฉพาะกรณีทั้งบ่อนกรณีทั้งโรงแรม
กรณีของยาเสพติดในโรงแรมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
สุดท้ายต่างฝ่ายต่างมาเจอกันที่สภาอีกนะครับ
คุณชูวิทย์ก็บอกว่านี่มาดักรอตั้งแต่เช้าแล้วมาดักรอตั้งนานแล้ว
แน่จริงอย่าหนีจุกตูดเหมือนที่โรงพักทองหล่อแล้วกัน

เดี๋ยวข่าวช่วงอื่นจะขยายความให้คุณผู้ชม
ได้เห็นคลิปเต็มนะ ครับ ดุเดือดจริงๆ อะ